แม่น้องโบลงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเขาก็แคปภาพ เราออกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

เมื่อกี้ ครับผมก็ผมคิดว่า
ไม่ผมเข้าใจครับก็คือท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเหตุผลของคุณแม่เองอะครับ
ลูกผมอาจจะแบบหน้าตาอาจจะไม่หล่อก็ได้ครับ
ใจหรืออะไรยังไงไหมอะนอย ไม่อะครับ

นะครับไอจีใครก็เหมือนกันนะครับเขาก็คงของเขา
มันจะดูเหมือนตอกย้ำไหมคะว่าเรากับโบ๊ไม่สนิทกันแล้วแม่เขาก็เลยอาจจะแบบ

ผมว่าไม่หรอกแม่แม่เขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้ครับครับ อืมอืม อืม ครับแต่ตัวเรา ฮะ ครับ อ๋อเรื่องนี้ไม่ได้ซีเรียสครับ
เราไปงานเราเจอกับคนเยอะแยะ

ครับคือคือวันนั้นเนี่ยผมผมรีบด้วยเพราะมีงานต่อด้วยครับหลังจากเสร็จงานก็
รีบสัมภาษณ์แล้วก็รีบไปเลย อืมแต่คนบอกว่าเราลงรูปคนอื่นในงานเกือบจะหมดเลยแต่ ยกเว้นโบ แต่ไม่ ลงรูป ไม่ได้ถ่ายเองสักรูปเลย
นะฮะมีผู้จัดการถ่ายให้
ได้ถามผู้จัดการไหมคะว่าถ่าย ผมว่าก็อาจจะจังหวะไม่ได้มากกว่าครับ
จำแต่ส่วนตัวคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ครับแต่วันนั้นไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้ถ่ายเลย
ครับวันนั้นรีบมากครับวันที่ย่ากับย่าเตรียม

พอมีข่าวแบบนี้มาเราจะ

เหรอจริงๆผมผมไม่ได้ดูเลยอะพี่ ผมไม่ได้ดูเลย เออใช่อืมอืมมัน

เกี่ยวกับเรื่องการลงรูปคู่โบอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

คงไม่มีอะไรนะครับคือมัน เป็นความคิดของใครของมันแต่ จริงๆส่วนตัวสองคนคงไม่ได้มีอะไรกับเขา อืม อืมครับ แต่ตอนนี้น้อง โบแบบโดนกระแสโจมตี ค่อนข้าง จะเยอะ เกี่ยวกับเรื่อง อืม โจมตีค่อนข้าง เยอะ ลูก
เอออะไรอย่างเงี้ย พัฒนา พี่ชายเคยสนิท อ๋อ เอ่ อ อะผมว่าเอ่อ ก็ไม่รู้สิ คือผมยังไม่ได้ดูเลยไง เออ
เหมือนว่าตอบไม่ตรงอะน้องโบตอบไม่ตรง ตอบเรื่องรูปไม่ตรงอะพี่ปุ๊กปุ๊กลง
แต่ว่าโบบอกว่า เออ อ๋อน้องอาจจะไม่ได้ดูแล้วคำพูดที่พูดไปอาจจะพูดแบบอ่าแกมเล่นหรือเปล่า
ผมก็ยังไม่ได้ฟังผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ครับ ให้ น้องอธิบายอืม อืม มีงาน
มีงานอีเวนต์แบบติดต่อมาให้ออกงานด้วยกันบ้างหรือยังคะ?

ดีครับ อ่า
มีงานก็ดีแล้วครับผม คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ
จริงเหรอนี่ไงแฟนคลับอยู่ข้างหลังเนี่ย จริง อ่า
อืมสาดกันไปสาดกันมา
ผมว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองมากกว่าแฟนคลับ
ของคนหนึ่งก็มองอย่างนี้อีกคนนึง

จริงๆเราอยาก จริงๆมาอยากเข้าไปไกล่เกลี่ยไหมคะสงบไม่ต้อง ทะเลาะ กัน จะได้ ไม่ต้องมีดราม่าเออ ไม่ดูกัน ไม่ใช่ เรื่อง พี่ อ๋อ ไกล่เกลี่ยแล้วแบบ ถ่ายรูปคู่กันสยบไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เจอกันนะพี่ เออแต่ เออ

คือช่วงนี้ไม่ได้ติดต่อโบเลยใช่ไหมคะไมค์

คือเราทราบจากตรงนี้ไงเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ถ้าถ้าสมมติว่าโบมีแฟนใหม่แล้วเราจะโอเคไหมครับ จริงไหมคะ?

แล้ว ถ้าเขาอยากมีแฟนก็

ยินดีครับ เออก็คงถึงวัยแล้วมั้งฮะ อืม เออ อะแล้วของเราล่ะ อะไร เออนี่คืออะไร

บ่อยครับ คือเจอกัน
ดาห์ละสามวัน ขึ้นไปแล้วอืม

ก็เจอกันในกองส่วนใหญ่ อืมแต่ไม่ได้ถาม